ที่จังหวัดน่านหลานสาวคนนี้แสบจริงค่ะ
ก็ว่าอยากจะฆ่าล้างหนี้เป็นหนี้ป้าอยู่ล้านหนึ่งล้านกว่าแต่สุดท้ายมีคนมาช่วยค่ะ
ไปประถมพยาบาลคนบาดเจ็บสาหัสถูกรถชนกลางถนนนะคะ
หน้าห้างในอำเภอเมืองจังหวัดน่านแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาล
รถที่ชนไม่ได้จอดลงมาดูด้วยนะขับหนีไปนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามโมงที่ผ่านมาคนเห็นเหตุการณ์บอกว่า
ก่อนคนเจ็บจะประสบอุบัติเหตุเนี่ยค่ะ ทะเลาะกับคนในรถยนต์คันหนึ่ง
ที่ขับมาจอดในลานจอดรถ พนักงานของห้างสังเกตเห็นก็เลยเข้าไปช่วย
คนเจ็บเห็นคนมาช่วยเปิดประตูแล้ววิ่งหนีวิ่งไปที่ถนน
แล้วถูกรถชนบาดเจ็บสาหัสส่วนรถที่มาชนเขาก็ขับหนีไป
เป็นจะได้เนี่ย หันนอนเฮียอาลาดอยู่นี่แหละครับ นอนรบผมหูซึกตัวเลยครับพี่ ตอนนี้ข่าวว่าน้องเขาเราอะมันเกิดมีเรื่องทำร้ายกันอยู่ใน นั่นแหละครับน้องคนนั้นก็วิ่งมา

ได้สอบถามนางเลิศลักษณ์นามสมมุตินะคะอายุห้าสิบเก้าปี
คนที่มีเรื่องทะเลาะกับคนที่ถูกรถชนบาดเจ็บสาหัสนะคะ
เธอเล่าเหตุการณ์ด้วยโอ้โหเสียงสั่นหน้าตาตกใจมาก
บอกว่าอ๋อคนที่ถูกรถชนบาดเจ็บสาหัสน่ะเป็นหลานสาวเธอเอง
ชื่อว่านางสาวสิริวัลขอใช้เป็นนามสมมุติก็แล้วกันนะคะ

ตัวนางสาวสิริวัลคนเจ็บเนี่ยทำงานอยู่ร้านสะดวกซื้อ ขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง
วันเกิดเหตุหลานสาวนัดให้มาหา มาเอาเงินที่หลานสาวยืมไป
หลานสาวยืมเงินจะไปลงทุนทำธุรกิจขายของล้านกว่าบาท
ป้าเองก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกัน
ว่าเออมีดที่ซื้อมาด้ามสีเหลืองทำไมมันหายไป

จนวันเกิดเหตุขับรถมาลานจอดรถตามที่หลานสาวนัดเจอจะคืนเงินนะคะ
กลายเป็นว่าหลานสาวหลอกบอกว่าเดี๋ยวทำเป็นเช็คให้ก็แล้วกันนะ
แต่ตัวป้าเนี่ยมากับเหมือนกับหลานชายอีกคนนึง
พอจอดรถเสร็จหลานชายเข้าไปตามหาหลานสาวที่ทำงานอยู่ด้านใน
หลานสาวบอกหลานชายว่าเอารออยู่ด้านในก็แล้วกันเดี๋ยวเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
หลานชายของคุณป้าก็เลยไปยืนรออยู่ด้านในนะคะ
แต่หลานสาวไม่ได้เข้าห้องน้ำหรอกคุณผู้ชมค่ะ
เดินตรงไปหาป้าที่จอดรถรออยู่ แล้วเข้าไปนั่งที่เบาะคนขับ
บอกป้าว่าส่งกุญแจรถมา เดี๋ยวขับรถพาป้าไปเอาเงิน
ป้าก็เอ๊ะรู้สึกแปลกป้าบอกว่าป้าขับเองก็ได้
ก็เลยเปิดประตู กลายเป็นว่าถูกกระชากผมค่ะ
ถูกหลานรัดคอปิดปากพยายามจะเอามีดแทง
ป้าก็เลยแย่งมีดนะคะมันเลยมีลักษณะของการยื้อแย่งกัน
มีพลเมืองดีเป็นพนักงานของห้างตรงนั้นนะคะเห็นเหตุการณ์
วิ่งมาช่วยมาแย่งมีดจากหลานสาว
ตอนนั้นเกือบจะแทงคอป้าอยู่แล้วนะคะ
ป้าเองก็บาดเจ็บที่มือถูกมีดบาด
หลานสาวเลยวิ่งหนีไปที่ถนนด้านหน้าห้าง
กลายเป็นว่าจังหวะวิ่งหนีนั่นแหละเนี่ยรถชน
หมดสติกลางถนนบาดเจ็บสาหัสเลยค่ะ
พลเมืองดีเลยแจ้งหนึ่งหกหกเก้าให้มารับตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาล
รถคันที่เฉียวชนหนีไปแต่พอจำได้ว่าเป็นรถเก๋งสีขาว
คือไม่จอดดูเลยนะชนปุ๊บแล้วหนีหายไปเลย ครับ
ตอนตอนลูกมีดเขานะ ลูกกันมันตกมีดมาจากแบงค์พี่ไง พี่ก็เลยรู้มันได้ มันก็บีบผู้ดังบีบคออย่างเขาสักปะน่ะ อืม ถ้ามูลเหตุมาจากวางแผน เขาวางแผนมันก็ ฮะ มันวางแผนมากะแต่ว่านี่มีดเล่มนี่หายไงมีดกลัวไง ป้าบอกเอาแล้วมีดเหลืองขึ้นมาไม่แถวไปไหนเหียมันก็บอกป้าที่แต่มาหันตะโมงกี้เนี่ยแต่มันเตรียมไว้ละ อืม
ส่วนวันนี้นะคะทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบเรื่องของอาการของหลานสาวนะ
ที่ถูกรถชนบาดเจ็บเป็นยังไงบ้าง
อาการปลอดภัยแล้วนะคะแต่ยังอยู่โรงพยาบาลน่านค่ะ
มีแผลฟกช้ำเจ็บที่ขาแล้วก็มีแผลที่ขาขวาค่ะ
เหมือนโดนมีดแทงก็คงเป็นจังหวะที่ยื้อแย่งมีดกับคุณป้า
มีข้อมูลจากแหล่งข่าวบอกว่าตัวหลานสาวเนี่ยที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ถูกคุณป้าตามทวงเงินก็หลานสาวยืมเงินป้าไปตั้งล้านกว่าบาท
ตัวหลานก็เลยออกอุบายว่าเดี๋ยวจะไปเอาเช็คมาให้
ใกล้กับโรงเรียนดังแถวจังหวัดน่าน
เดี๋ยวจะเอาเช็คไปขึ้นเงินที่ธนาคารที่อยู่ในห้าง
แต่กลายเป็นว่าหลอกให้มาเจอว่าจะคืนเงิน
เอามีดที่เตรียมมาแทงป้ากะจะฆ่าป้าให้ตาย
คือจริงแล้วเหมือนกับว่าเขาตั้งใจจะฆ่าป้าและฆ่าตัวตายด้วยนะ

หลานสาวตกใจวิ่งหนีก็เลยถูกรถชนมารู้ตัวอีกที

แหล่งข่าวยังบอกอีกนะคะว่าตอนนี้หลานสาวเครียดมาก
แพทย์บอกว่าคือเครียดถึงขั้นเสี่ยงจะฆ่าตัวตาย

ส่วนคุณป้าแจ้งความค่ะ
คุณป้าบอกโอ้โหมันไม่แจ้งความไม่ได้
นี่หลานสาวอยู่บ้านเดียวกันอุตส่าห์ให้ยืมเงินเป็นล้าน
แต่จะมาฆ่าป้าแบบนี้เนี่ยนะ
ป้าบอกว่าไม่ให้อภัยแน่นอน
ผู้กำกับการสพเมืองน่านก็เลยบอกว่าสอบปากคำผู้เสียหายแล้วนะคะ
แล้วก็ได้คุยกับตัวหลานสาวที่เป็นผู้ก่อเหตุที่อยู่โรงพยาบาลแล้วด้วย
หลานสาวรับสารภาพทุกอย่าง
ตอนนี้ก็รอผลการตรวจร่างกายของหลานสาวโดนมีดบาด
แล้วก็รอตรวจร่างกายของตัวคุณป้าด้วยก็มีบาดแผลเหมือนกัน
ก็ทีนี้ค่ะก็ดูเรื่องของรายละเอียดของอาการบาดเจ็บ
แล้วไม่แน่ใจว่าต้องดูเรื่องสุขภาพจิตของหลานสาวที่เป็นผู้ก่อเหตุด้วยหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าคล้ายกับมีอาการป่วยทางจิตทางประสาท
ก็เดี๋ยวลองดูค่ะเพราะว่าตอนนี้อยู่ในความดูแลของคุณหมอนะคะ
ต้องดูแลอาการบาดเจ็บรถชนแล้วก็ดูเรื่องของสุขภาพจิตด้วย